คุณคนที่รักวันนี้ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปมาจากทางบ้านค่ะ
เขาเป็นคู่ซีที่เรียกได้ว่าสีกันสุดไปเลยล่ะค่ะ
ขอต้อนรับคุณเอกกี้แล้วก็คุณแจ๊ค
อ่า โทษนะคะ ถ้าจะมาถึงแล้วโทรตามให้
สวัสดีค่ะ
เต้นกันเพลินเลยนะคะนี่เต้นตั้งแต่ปากซอยเลยนะ

ตอนนี้เป็นเจ้าของอ่าธุรกิจครับ

เหมือนกันครับทำธุรกิจส่วนตัว

ยาคู อ๋อ

ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วครับ

ใช่ครับแต่ก่อน ไปสวนเนาะอะไรพวก เนี้ย ส่ ไปไป ไป สวน ไป

ค่ะวันนี้แหละการช้อปปิ้งของคุณจะเกิดประโยชน์ค่ะ
เพราะว่าเราจะเอาราคามาเป็นที่ตั้ง
ครับ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เข้าสู่การแข่งขันค่ะคำถามข้อแรกคือ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
อ้าวเฮ้ย อะไรอะ

และกำลังติดช่องไทยรัฐเขาด้วย

กดเออเนี่ย ศูนย์แปด ศูนย์แปดเก้า

ร้อยกูเอ๊ะ หยอกหยอกหยอก
ไม่ต้องพูดเลยมีเบอร์อยู่ในเครื่อง

ผมผมมา standby รออยู่แล้ว

เดี๋ยวนะ นี่ช่างอะไรอะ ครับ

แมมมอสครับชื่อแมมมอส
เออก็บอกให้หมดอยู่ๆมาเช่า

ช่างมาถามสีอะไรครับ

ก็นี่ไงครับผมซ่อมให้

ผมเป็นช่างรักจริงไม่กลิ้งกรอก

ไม่เคยหลอกรัก ใคร ให้ไหล หลง โอปอ เล่าให้ฟังว่า
ผมเป็นช่างรักนะรักมั่นคง นี่
บอกตรงๆรักเลยรักขโมย

เฮ้ย บอลบอลบอล อย่านักเลง ขโมย อะไร นักเลงอะไร
แล้วแล้วตบทำไมอะ ทำไมอะ

พี่ท้าเหรอ พี่ท้าท้าท้าเหรอ เออ
บอลอยาก อยากมีปัญหาพี่แน่จริงเปล่า

หัวบุบเลย ไอ้ป๊อตไม่กล้า

กล้าเปล่าไม่กล้าไม่กล้าโธ่ ไม่กล้า

เป็นไงอะ
โอ้ย คุณตบทำไมมันล้อเล่น พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาทำงานไม่ต้องเอาหัวมานะ มาก็โดนมัน เอาทำไมอะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยนี่เขารอดูแก๊งป่วนด้วนราคา

ทำไม เหมือนพระหนีเที่ยวไอ้ของคนน่ะ
เออ ได้ครับ
นะครับ มีไขควงไหมไขควง ฮะ

มีครีมไหมครีมครีม อยู่ในรังอะ
ครีมอะไรครีมนวดเหรอ ครีมอะไร

เออ เอารีบซ่อมเร็วๆ

แบบนี้
ซื้ออันนี้ไป ไม่แพ โอ้ครับไม่แพงนะฮะ

เฮ้ย ของข้านี่ถูกค้อนหัวยาง
ซ่อมทีวีเอาค้อนหัวยางมาไหมอะ
เดี๋ยวก่อนอาจจะแพงก็ได้ไอ้น้องนี่ดีกว่า
โครงเลื่อยด้ามไฟเบอร์ของพี่ราคาไม่แพง
ดูเหมือนแพงแต่ราคาถูกถูก

ไขควงพี่ถูกกว่านี่หัวแบนนี่

อุปกรณ์อันไหนราคาถูกสุดครับพี่

แล้วอุปกรณ์ช่างสามแบบนี้แบบไหนราคา
ถูกที่สุด